ส่วนเรื่องของคดีดังเมื่อวานนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ
นักแสดงซีรีส์ชื่อดังที่ชื่อว่าทอยทอยที่เขาไปก่อเหตุ
ใช้มีดแทงแฟนสาวจนเสียชีวิตประมาณยี่สิบแผล
เนี่ยนะคะวันนี้ค่ะตำรวจควบคุมตัวทอยทอยไปขออำนาจศาลมีนบุรีฝากขังนะคะ
บางช่วงบางตอนเนี่ยนักข่าวของเราได้มีโอกาสพูดคุย
ไม่เชิงพูดคุยนะคะคือแห่ไมค์ไปสัมภาษณ์เขา
ไปพูดคุยกับเขาว่าเขาอยากจะพูดอะไรบ้าง
สิ่งที่เขาอยากจะพูดคืออยากจะขอโทษแฟนสาวและครอบครัว
และถ้ามีโอกาสอยากไปขอขมาศพค่ะ ขอโทษอะไรไหม อยากพูดอะไรไหม ขอโทษกับพี่พิมแล้วก็พ่อแม่เขานะครับ แต่ผมอยากขอโทษต่อหน้ามากกว่า มีโอกาสจะไปขอ
นี่เป็นช่วงที่พนักงานสอบสวนสนคณะยาวค่ะ
ควบคุมตัวในธนพัฒน์ธนกูลพิสารหรือทอย
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนักแสดงซีรีส์วาย
เอาตัวขึ้นรถไปฝากขังต่อที่สารอาญามีนบุรีค่ะ
หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
ใช้มีดแทงแฟนสาวนางสาวชัชสรรสุวรรณกิจ

คืนวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ระหว่างที่ตำรวจควบคุมตัวขึ้นรถ ไปที่ศาล
ผู้ต้องหาเปิดเผยนะคะบอกว่าขอโทษพี่พิมกับพ่อแม่เขานะครับ
แต่ผมอยากขอโทษต่อหน้ามากกว่า
และถ้ามีโอกาสอยากไปขอขมาศพด้วย

ก่อนหน้านี้เองตำรวจนำตัวถอยออกจากห้องควบคุมของโรงพัก

มีนายนิติธรแก้วโตหรือว่าทนายเจมส์ร่วมรับฟังด้วย
ทอยสวมเสื้อผ้าชุดเดิมจากเมื่อวานนี้เลยนะคะ
ซึ่งพันตำรวจโทวีระงามเลิศรองผู้กำกับการสอบสวนเปิดเผยว่า
พนักงานสอบสวนสอบปากคำเพิ่มเติม

ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน
โดยอ้างว่าจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น
ท้ายคำร้อง ฝากขังนะคะพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะ

ซึ่งเป็นทนายความของผู้ต้องหาและครอบครัว
ตอนนี้เตรียมหลักทรัพย์สี่แสนบาท
ยื่นขอประกันตัวในชั้นศาล
พี่ชายของถอยที่เดินทางมายื่นขอประกันตัวน้องชาย

บอกว่าตัวเองกับถอยไม่ค่อยได้เจอกัน

ส่วนน้องชายทำงานในวงการบันเทิง
ที่ผ่านมาเห็นน้องชายเป็นคนที่นิสัยร่าเริง

และไม่คาดคิดว่าน้องจะก่อเหตุแบบนี้ได้

ครอบครัวและทนายเจมส์ยื่นคำร้องพร้อมเสนอหลักทรัพย์
เป็นจำนวนเงินสดหนึ่งแสนบาท
ขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นฝากขัง
และยินยอมจะให้ติดตั้งอุปกรณ์กำไร อี เอ็ม
เพื่อที่จะติดตามตัวถอยนะคะ
สารอาญามีนบุรีพิเคราะห์คำร้อง

พฤติการในการกระทำตามคำร้องเป็นเรื่องร้ายแรงค่ะ

ประกอบกับพนักงานสอบสวนคัดค้านด้วย

ไม่อนุญาตยกคำร้องนะคะ
ส่วนบรรยากาศที่บ้านของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสาวพิมแถวคลองสามวา
ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่าบ้านยังคงปิดเงียบแบบนี้นะคะ
รั้วประตูหน้าบ้านถูกล็อกจากภายนอก
มีเพียงสุนัขที่นอนเฝ้าอยู่ในบ้าน
จากการสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงทราบว่าที่

ยังไม่เห็นมีญาติเดินทางมาเชิญดวงวิญญาณแต่อย่างใด
แต่ว่ามีการเปิดไฟทิ้งไว้ตลอดทั้งคืนนะคะ
พร้อมนำสุนัขตัวเล็กสองตัวออกจากบ้าน
เหลือเพียงสุนัขตัวใหญ่ๆสองตัวอยู่ในบ้านเท่านั้นเองค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่ากระแสข่าวเรื่องของพระเอกซีรีส์ดังทอยเนี่ย
คือหลายคนให้ความสนใจต่อประเด็นเรื่องนี้

ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นในประเด็นต่างเกี่ยวกับเรื่องนี้มากมายเหมือนกันนะคะ
มีทั้งคอมเมนต์เห็นใจครอบครัวคุณพิมซึ่งก็เป็นผู้สูญเสีย
บางคนยังไม่เชื่อว่าทอยเนี่ยจะมีพฤติกรรมรุนแรงนะคะ
ถึงขั้นที่จะฆ่าคนตายได้ขนาดนี้นะคะ
ไปดูกันหน่อยนะคะความเห็นคอมเมนต์ของฝั่งผู้เสียชีวิต
ของเหตุการณ์ครั้งนี้ก็คือคุณพิมก่อนนะคะ
ในไอจีของคุณพิมเนี่ยมีนักแสดงชื่อดังหลายคน
ที่อาจจะเคยร่วมงานด้วยค่ะเข้ามาคอมเมนต์ไว้อาลัย
อย่างเช่นนักแสดงหนุ่มบอลอัศนัยมาคอมเมนต์ในโพสต์ล่าสุดนะคะ
บอกว่าขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สุขติและไปสู่พบภูมิที่ดี
เช่นเดียวกับคุณเชนณัฐวัฒน์บอกว่าหลับให้สบายนะน้องไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับ
ส่วนนางแบบเซ็กซี่ออฟฟี่แม็กซิมที่เคยร่วมงานกับพิมก็โพสต์ข้อความ
น้องสวยมากน่าเสียดายแย่งมีดยังไงให้โดนยี่สิบแผลจนน้องเสียชีวิต
อาร์ ไอ พี นะคะหลับให้สบายนะคนสวยหดหูแต่เช้า
ส่วนการวิพากรค่ะมีการแคปข้อความจากข่าวที่เพื่อนของผู้ตายออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ทอยทอยพลาดเองที่ไม่อดทนทั้งที่รู้ว่าแฟนป่วยทำไมไม่เดินหนี
ไปทำร้ายเขาแบบนั้นทำไมซึ่งคุณการเห็นต่างค่ะ
ก็มีการโพสต์เหตุผลมาเป็นข้อบอกว่าไม่เห็นด้วย
ไม่อยากให้สื่อยัดเยียดคำว่าฆาตกรให้กับทอยทอยเพราะเรื่องโรคไบโพล่าไม่ใช่เรื่องเล่น
ครอบครัวทำไมปล่อยให้เด็กที่เป็นแฟนกันไม่ถึงสิบวันมาอยู่ด้วยกันแบบนี้
คุณการยังย้ำด้วยนะคะว่าการเองเนี่ยก็ไม่ได้รู้จักทั้งสองคนเป็นการส่วนตัว
แม้น้องเสือลูกชายจะเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกับทอยทอยก็ตามค่ะ ส่วนทางผู้กำกับนะคะ
พจน์อานนท์เนี่ยนะคะก็ดึงทอยทอยมาเล่นหนังหอแต๋วแตกด้วย
ก็บอกว่าตอนแรกนึกว่าทอยไม่ชอบผู้ชายด้วยซ้ำ
และบอกได้เลยว่าการกระทำรุนแรงขนาดนี้ทำให้ทอยๆหมดอนาคตในวงการบันเทิงแน่นอนนะคะ
อีกคนที่ แสดงความเห็นบอกว่าแทบจะไม่เชื่อข่าวที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็ถือว่าอยู่ด้วยกันเป็นคนสุดท้ายจนถึงหนึ่งทุ่ม
ก่อนที่ถอยจะกลับบ้านไปก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แม็กนี่ร่ำไห้ให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่ารักน้องชายคนนี้มากค่ะ
เสียดายน้องเนาะเพราะเราเป็นพี่คนโตสุด ในค่าย
แบงค์แบบ ถ้าถ้าไม่รู้ว่าถ้าเราดูแลน้องได้ดีกว่านี้
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องดูทั้งสองฝ่ายนะคะ
ว่าฝ่ายทางของผู้เสียชีวิตเองเนี่ยเขาป่วยอยู่แล้ว
เป็นโรคทั้งโรคซึมเศร้าแล้วก็เรื่องของไบโพล่าด้วยเนี่ยนะคะ
ครอบครัวก็จะต้องดูแลอย่างไรหลังจากนี้

คนในครอบครัวมีลักษณะอาการแบบนี้อยู่นะคะ